ปักผ้าสบายสำหรับเจ้าสาวนั้นมีรูปแบบการประดับตกแต่งให้เห็นถึงความสวยงามวิจิตรการตามาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
อีกทั้งจากลักษณะของผ้าสบายที่มีความยาวเป็นแถบการปักลวดลายตามความยาวของสบาย
จึงทำให้เห็นความงดงามเด่นชัดมากขึ้นและช่างก็มักเลือกใช้วัสดุที่มีราคา
เช่น ดิ้นมัน เลื่อม เส้นไหมทอง ปีกแมลงทับ
ซึ่งวัสดุที่นำมาใช้เหล่านี้

ช่างชั้นสูงในการปักเย็บอีกด้วย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน